ไปดูเรื่องของกิจกรรมกันหน่อยครับ

เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ฝากร้านนี้เลย
ไก่ย่างฮะไก่ย่างจากร้านรอยนัดไก่ย่าง

ไม่ใช่ต้องอ่านว่าไง

ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เหมือนกัน
อ่านแบบธรรมดาธรรมดาเนาะเดี๋ยวคนใต้จะว่าเรา ค่ะจ้า
รอยนัดไก่ย่างนมสดอิสลาม
เขา บอกว่าเป็นไก่ย่างนมสดอิสลามที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนว้าว
เพราะมันคือไก่ย่างนมสดรสผักโขม
บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมไอ้ที่เขียวเนี่ยคือผักโขมนะครับ

บอกว่าอร่อยถูกใจถ้าได้ลองแล้วติดใจแน่นอนฮะ
มาในราคาพิเศษเลยสามร้อยยี่สิบบาทมีห้าสิบห้าไม้

เฉลี่ยก็ไม้ละ ห้าจุดแปด บาทเกือบเกือบหก

ช่องทางติดต่อเราขึ้นไว้ให้ถ่ายรูปไว้เลยหนึ่ง สอง สาม แชะ
น่าทานมากเลยคุณดิฉันอยากสั่งมากเลย
หรืออยากจะฝากร้านให้เราช่วยโปรโมทก็เข้าไปที่เดียวกันเลยจ้ะ